คุณผู้ชมทีนี้เรื่องนี้น่าจะจบแล้วนะคะ
แต่ก่อนที่จะไปเล่าเรื่องเชื่อเรื่องของศิลาบำบัดไหม
ศิลาบำบัดเอาก้อนหินมาบำบัดโรคอะค่ะ
นี่ล่าสุดค่ะหมอเติ้ลหรือว่าคุณเปรมฤดี
เขาบอกว่าเขาไปเรียนแพทย์แผนไทยมา
แล้วสามารถใช้ศิลาเนี่ยก็คือก้อนหินเนี่ยมาบำบัดโรคด้วย
มาบำบัดโรคได้ บำบัดโรคอะไร

ใช่ค่ะคือแกบอกว่าแกทำมาสิบกว่าปีแล้วนะ
รักษาคนหายแต่ปรากฏว่าสองคนที่ก็เป็นมะเร็ง
เขาไม่หายแล้วเขารู้สึกว่าเขาโดนหลอก
เพราะว่าอาการมันแย่ลงแย่ลงแย่ลง
สุดท้ายไปร้องทนายภัยศาลไปร้องหมอปลาบอกว่า

นี่ค่ะทนายภัยศาลกับหมอปลา
พาไปแจ้งความที่สนสาราแดงนะคะท้องที่ที่เกิดเหตุนะคะ
ไปแจ้งความแบบนี้ให้เอาผิดกับหมอเติ้ลหรือว่าคุณเพรมฤดี
คุณเปรมฤดีคุณผู้ชมนี่ค่ะไปแจ้งความเสร็จแล้ว
หมอปลากับทีมงานบุกไปที่คลินิกดังกล่าวเลยนะคะ
ไปที่คลินิกดังกล่าวชื่อว่าคลินิกเนธมณัฐคลินิก
ชื่อเนธมณัฐคลินิกนะคะเป็นคลินิกเล็ก
อยู่ปากซอยบางแวกสี่เขตบางแคร์
ไปพบกับคุณเปรมฤดีหรือว่าหมอเติ้ล
อ้างตัวเป็นเจ้าของนะคะบอกว่ารักษาคนมากว่า สิบห้า ปีแล้ว
เปิดคลินิกตรงนี้ได้หนึ่งปี

แต่ยอมรับว่าไม่มีใบประกอบวิชาชีพ
และไม่ขออนุญาตประกอบการ

ส่วนเรื่องของศิลาบำบัดหมอเติ้ลอธิบายบอกว่า
ศิลาบำบัดหรือใช้ก้อนหินรักษาโรคเนี่ยนะ
ก้อนหินมีราคาก้อนละ หนึ่งแสนสี่หมื่น บาท
ก้อนมีอายุใช้งานได้หนึ่งร้อยปี
ตอนนี้เธอมีอยู่สักประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย ก้อน
แล้วเธอบอกว่านอกจากการรักษามะเร็งด้วยศิลาบำบัดแล้ว
เจ้าศิลาบำบัดไอ้ก้อนหินก้อนนี้พี่
ก้อนแสนกว่าเนี่ยนะคะก๊อฟรักษาโควิดได้ด้วย

รักษาโควิดได้ด้วยไม่ต้องกลัวตาสีม่วง

เธอบอกว่าเธอเรียนรู้จากการวิจัยมาด้วยตัวเองนะคะ
แม้ว่าการวิจัยของเธอจะไม่ได้ตีพิมพ์
วิจัยถ้าเกิดว่าจะถูกยอมรับ

แต่เธอยืนยันว่าสามารถรักษาคนได้เธอยืนยันแบบนี้
เพราะหลายคนที่มารักษาต่างยอมรับว่าเห็นผลจริง
ส่วนกรณีผู้เสียหายสองคนที่มาร้องเรียนกับหมอปลาทนายภัยศาล
ยินยอมรับผิดชอบทุกอย่างและคืนค่ารักษาให้
ทีนี้มันมีประเด็นของคุณบินบรรลือฤทธิ์มาเกี่ยวข้องด้วย
บอกว่าการที่พูดถึงคุณบินเนี่ยคือเจตนาคือ

พอไปช่วยเหลือคนที่ตกทุกข์ได้ยาก
เขาก็คือหมอเติ้ลอยากจะรับช่วงต่อ

คืออยากจะช่วยคนไม่ได้เอาคุณบินมาอ้างอะไรเลยนะคะ
เจตนาอยากมีชื่อเสียงและอยากช่วยเหลือคน

หมอเติ้ลหมอเติ้ลเล่าให้ฟังหน่อยสิคะยังไง

ฉันรู้อยู่แล้วแล้วฉันยอมทุกอย่าง
ฉันฉันเตรียมใจไว้ทุกอย่างอยู่แล้ว

ใช่ใช่ ใช่ถ้ามันได้ขึ้นมาล่ะ

ฝากรัฐมนตรีอนุทิน ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะแล้วถ้ามันได้

โควิดได้ ประเทศไทยรวยแน่นอน แต่ถ้าเกิดแต่ถ้าเกิดวัน ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ

พี่จะรับผิดชอบยังไง รับผิดชอบทุกอย่างค่ะคุณอยาก

ทำได้ทุกอย่างคนอย่างฉันยอมแลกอยู่แล้ว
ในวันนี้ฉันยอมแลกทุกอย่าง
คือดิฉันจบแพทย์แผนไทยค่ะ แต่ดิฉันรอ

สรุปแล้วก็คือยังไม่มีใบอนุญาต พี่ ตัวพี่เองยังไม่มีใบอนุญาตแล้วขอ
พี่มามารักษาได้อย่างไร
ผิดค่ะตรงนี้ยอมรับว่าผิดค่ะ

ประกอบกิจการโดยที่ไม่ได้ขอใบอนุญาตนะคะ

และที่พูดถึงว่ามันจะมีมูลค่ามหาศาล
พูดถึงว่าถ้าเกิดว่าไปขยายผลต่อว่า
ถ้าเกิดว่าศิลาหรือว่าก้อนหินสามารถรักษาโรคมะเร็งได้
มันจะมีมูลค่าทางเศรษฐกิจมหาศาล
หมอปลาก็เลยถามกลับเอาแล้วถ้าเกิดมารักษาไม่ได้

หมอปลาบอกว่าพูดไม่น่าเชื่อถือเลย

แล้วก็ฝากเตือนคนที่ป่วยเป็นโรคมะเร็ง
ต้องรักษาเนี่ยไปรักษาแพทย์แผนปัจจุบันเถอะนะคะ
หลังจากนั้นหมอเติ้ลหรือว่าเปรมฤดี
ยอมคืนเงินให้กับผู้เสียหายทั้งสองรายนะคะ

ผู้เสียหายก็เลยเดินทางไปถอนแจ้งความ

เจ้าหน้าที่ต้องต้องพุ่งไปหาแล้วนะครับ